มาถึงประเด็นที่เราชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นรายการนะคะ
ว่าคุณผู้ชมมีข้อมูลอะไรช่วยส่งมาให้เราเพิ่มเติมหน่อย

เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจจราจรที่จะยึดใบขับขี่
กรณีเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถตู้โดยสารสาธารณะค่ะ
คือตัวทางคนที่ขับรถบรรทุกหรือว่ารถสาธารณะ
จะทำให้รู้ว่าใครขับขับเร็วขับช้ายังไงทำผิดกฎหมายหรือเปล่า

ตำรวจจราจรจะมายึดใบขับขี่เขาก็ให้ไม่ได้ไง

แต่ก็มีหลายกรณีที่ตำรวจจราจรบอกว่า

ล่าสุดเนี่ยค่ะมีประเด็นของตำรวจจราจรสนดินแดงนะคะก็ทะเลาะกับคน
ขับรถตู้ถึงขั้นโอ้โหโวยวายถึงขั้น
ใส่กุญแจมือกันเลยอะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะ
คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน ไม่ไม่ไม่ไม่ผมคุยกับท่านรหัสหนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดว่า

ท่านยึดไปทำไมใบขับขี่ นะคุณมาขัดขวางเจ้าพนักงาน

ดีๆไหมหรือจะให้ใส่ ผมถามว่า

ผมถามว่าท่านคืนใบขับขี่ผมมา
ใบสั่งท่านก็เขียนแล้วชำระค่าปรับ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวผมไป

ให้ใช้อยู่กฎหมายมันมีอยู่ ใช้ไปสิแล้วก็ไปปรับสิก็ใช้ก็ ถูกต้องตามกฎหมาย ก็เจ็ดวันไง อ้าว แล้วนี่มันมีกำหนดกี่วันเสียค่าปรับ เจ็ดวันแล้วทำไมต้องปรับวันนี้
นี่แหละคลิปนี้ก็เถียงกันนะคะ
ระหว่างคนขับรถตู้กับตำรวจจราจรสอนอดินแดง
คือคนขับรถตู้เขาทำผิดกฎจราจรจริง

เขาก็ถูกจับที่สามเหลี่ยมดินแดง
ตำรวจจราจรก็เขียนใบสั่งแล้วก็ขอยึดใบขับขี่
คนขับรถตู้ก็เลยไม่พอใจก็เลยเถียงกัน

คนขับรถตู้ก็พยายามจะถามตามที่เราได้ยินนะ

ตำรวจก็พยายามจะอธิบายชี้แจงแต่ก็เนี่ยก็เถียงกันอะ
ตำรวจก็เลยจับผู้ชายคนนี้จับคนขับรถตู้เนี่ย

คือในมุมของคนขับรถตู้เนี่ย
เขาบอกว่าเขียนใบสั่งโอเคใช่
เขาไปเสียค่าปรับแล้วก็ได้ใบขับขี่คืนก็ใช่
แต่ถ้าเป็นรถทั่วไปที่เขาไม่ได้ต้องใช้ใบขับขี่กับรถเนี่ยมันไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นเขียนใบสั่งมาแต่ใบขับขี่อย่าเอาไปเดี๋ยวเขาไปเสียค่าปรับ

แบบนี้ค่ะประเด็นเดียวประเด็นนี้เลยนะคะแล้วที่ถ่ายคลิปไว้

ลิปเอาไว้เองนะคะทีนี้มาดูฝั่งตำ

บ้างตำรวจเองก็มีคลิปเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปจากฝั่งตำรวจนะคะ ครับ
ขี่ไปอะ
โรงพักไงไปโรงพักบอกให้ไปโรงพัก อะไรไปโรงพัก ผมวิ่งขวาคุณเขียนใบสั่งมาสิคุณเจ้าหน้าที่ ผมมีงานต้องทำเหมือนคุณ ผมไม่ได้ว่างมานั่งจับรอชิดขวาชิดซ้าย ลูกค้านี่ลูกค้า หน้าที่

อะไรอะ แค่วิ่งฝาแค่นี้จะไปโรงพักบ้าเปล่า พี่ลูกค้าผมรอแล้วนะ ไป
แล้วตอนนี้เอาไงพี่เดี๋ยวผมโทรผมพี่มีเบอร์ขนส่งไหมผมโทรโดยตรงเลยอะ

ผม พี่จริง ๆ มันผิดก็เขียนผิด แต่คือเราเดี๋ยวเราไป เสียค่าปรับเอง ที่เขียนมาแล้วก็ยึดใบใบใบขับขี่ไม่ได้เพราะว่ามันต้องยึด จี พี เอส ของพี่ก็มี จี พี เอสคุณ จะเอาอะไรนักหนาเนี่ยคุณเขียนมาดิใบขับขี่ก็ คืนมา ผมมี
ลา ยื่นผมมาใบขับขี่ใบสั่งก็เขียนมา แต่ผมถามว่าหนึ่งพันบาทใช้ดุลพินิจอะไร กรมขนส่งเลยครับ ว่าไงครับว่าไงครับเอาใบขีด เฮ้ยมันดึงแบบ พี่ผมมา ไปโรงพัก ไปโรงพัก ใบขับขี่ ไปโรงพัก ไปไหนครับ ไปชำระยังไง ไป ชำระค่าปรับ มันชำระไม่

ตำรวจเอามาคุณก็เอาใบสั่งไป
ไม่ได้ยึดนะเขาเรียกว่าเรียกเก็บใบขับขี่ไว้
แล้วคุณเอาใบสั่งไปใบสั่งนี้มันสามารถใช้แทนใบขับขี่ได้ชั่วคราว

ใช่แล้วเขาก็มีผู้โดยสารอยู่ในรถตู้ด้วย
ก็คือไม่ว่าจะเป็นคลิปจากฝั่งของคนขับรถตู้
หรือคลิปจากฝั่งของตำรวจจราจร
ก็เถียงเรื่องนี้แหละค่ะก็เรื่องเดียวนี่แหละค่ะ
เราก็เลยถามไปที่สิบตำรวจรีเอกพลศรีนาฏนาวา
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสอนอดินแดงเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ
ท่านก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเก้า มิถุนายน แปดโมงครึ่ง
คนขับรถตู้ทำผิดกฎจราจรคือไปขับเลนขวา
ก็ออกใบสั่งเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย
แต่คนขับรถตู้พยายามขัดขวางไม่ให้ตำรวจจราจร
เอาใบสั่งไปส่งที่สถานีตำรวจแล้วก็พยายามกระชากใบขับขี่คืน
ตำรวจเขาเห็นว่าเป็นการขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงาน

ส่วนตำรวจก็ อ้างตามกฎหมายว่า เรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่

เพื่อให้ผู้ขับขี่ไปปรับสอนอ
ขี่ไม่ยากขี่ตามกฎหมายที่ระบุในตามกฎหมาย

ก็ให้เขาไปแต่เขาก็ยังดื้อรั้นเขาก็ยังไม่ยอม
คือเขาก็เลยขวางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ไปส่งใบอนุญาตขับขี่
ขวางไปขวางมาก็เลยเกิดการแย่ง
คือเขาแย่งใบขับขี่ไปจากมือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เรื่องใส่กุญแจมือนี้คือเขา
เขาเข้ามาในตู้ตำรวจแล้วครับเจ้าหน้าที่จะไปส่งใบอนุญาตขับขี่
เขาก็มาขวางครับ เขามาขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่ไปส่งใบอนุญาตขับขี่
ขวางมอเตอร์ไซค์ไว้ เจ้าที่บอกว่า เออนี่เป็นการขวางนะ
คำสั่งเจ้าพนักงานให้เจ้าพนักงานไปทำงาน
ไม่ธนาคารคือส่งไม่ยากกี่ ไอ้ที่ใส่กุญแจมือนี้มันเป็นไอ้เหตุ
คือเขาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ
ก็เลยเป็นการจับกลุ่มคือบอกเขาให้ไปโรงพักดีเขาไม่ไปครับ
เขาไม่ไปเขาไม่ยอมเขายังดื้อรั้นอยู่
เขายังขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อยู่
เจ้าที่ก็ใส่กุญแจมือ
ครับก็เลยนำตัวส่งไปโรงพักให้พนักงานสอบสวน
ส่วน ข้อหาไม่ใกล้ขอบทางด้านซ้ายนั่นก็จบไปตั้งแต่ออกใบสั่งแล้ว
เนี่ยค่ะคนขับรถตู้ก็ถูกดำเนินคดี
นะคะคดีอาญาเป็นข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ปรับ สองพัน บาท จำคุก หนึ่ง เดือน
จำคุกสารให้รอลงอาญาเป็นเวลาหนึ่งปี

แล้วก็ปรับตามพรบจราจรด้วย ห้าร้อย บาท

คุณผู้ชมครับที่เรากำลังพยายามพูดคุยกันอยู่
คือกรณีการยึดหรือว่าเก็บใบขับขี่ของรถโดยสารสาธารณะ

เราไม่ได้กำลังจะบอกว่ารถตู้เขาทำถูกหรือไม่ถูก

แต่ที่มีกันเยอะเนี่ยปัญหาในขณะนี้คือเรื่องของ

ที่เขาถูกยึดใบขับขี่ไปไม่ได้

อืมตกลงมันยังไงไงเรื่องนี้เราก็อยากรู้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องของรถบรรทุกไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่นะครับเราสอบถามไปยัง
พลตำรวจรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
บอกว่าตามกฎหมายพระชบัญญัติจราจรทางบก
จราจรมาตราหนึ่งสี่ศูนย์นะครับระบุว่า
เจ้าพนักงานจราจรหากพบความผิดด้วยตัวเอง
ตามกฎหมายเนี่ยสามารถจะเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ได้
โดยต้องออกใบสั่งหรือใบหลักฐานแทนใบขับขี่
ที่มีอายุเจ็ดวันนะเรียกเก็บมาก่อน
แล้วออกใบสั่งแทนใบขับขี่
ใบสั่งจะมีอายุเจ็ดวันนะครับ
กฎหมายไม่สามารถให้ยึดใบอย่างอื่นแทนได้

บัตรประชาชนไม่ได้ ไม่ได้ใบ
อะไรก็ไม่ได้ต้องเอาใบขับขี่เท่านั้นนะครับ
แต่หากเจ้าของจะอ้างว่า

ถ้าไม่มีใบขับขี่แล้วไม่สามารถสตาร์ทรถได้
พลโนตรีจิรพัฒน์บอกว่าไม่น่าจะเป็นความจริง
ใช้คำว่าไม่น่าจะเป็นความจริง
เพราะก่อนหน้านี้หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถตู้บ่อย
ที่ชนแล้วก็อะไรไฟลุกท่วมไหม้ตายกันเยอะอะไรพวกนี้นะครับ

กรมการขนส่งทางบกก็สั่งให้รถตู้โดยสารสาธารณะ
โดยมันต้องใช้ควบคู่กับใบขับขี่
เพื่อยืนยันตัวผู้ขับขี่
เท่าที่ทราบจากกรมการขนส่งทางบก
ไม่พบว่าหากไม่มีใบขับขี่แล้ว
ทำให้ไม่สามารถขับขี่ได้ อาจเป็นผู้ประกอบการที่ไปทำกันขึ้นเองก็เป็นได้
อืม อืม ท่านใช้ว่าอย่างนี้ ตรวจสอบกับกรมการขนส่งทางบกแล้วเท่าที่ทราบ
ค่ะแต่ก่อนหน้านี้ที่บอกไงว่ามันมีประเด็นที่เป็นรถบรรทุกอะ
ใช่แล้วถูกตำรวจเรียกอะ ตอนเป็นคลิปดังคือจอดอยู่ขวางทางอยู่
กู้ภัยก็ต้องมาว่าบอกโอ้โหคุณเถียงอย่างนี้เนี่ย
เกิดผมมีคนเจ็บคนป่วยมาผมทำยังไงอะแล้วก็ตอนนั้น
ก็ทางตำรวจบอกว่าอ๋อมีคำสั่งแต่คำสั่งยังมาไม่ถึง
ทางเจ้าของรถบรรทุกเขาก็เอาคำสั่งมายืนยันว่า

ขั้นอัดคลิปเพื่อจะให้เห็นเลยนะว่ามันต้องใช้คู่กันจริงระหว่างระบบ จี พี เอส กับใบขับขี่
ไปดูหน่อยไหม ลองไปดูหน่อยนะครับ
นี่คือระบบ อี คิว ซังของรถฮีโน่ที่ให้มากับรถยนต์นะครับ
สวัสดีค่ะ อ่า
ตอนนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบฮีโน่อีคิวซัง อีคิวซัง
ตอบรับแล้วนะครับนะครับ
นี้เดี๋ยวต้องให้เขาแสดงสถานะก่อน

ผมถ่ายให้ดูตรงตรงหน้าจอของ อี คิว

ถ้ารูดผ่านจะเป็นรูปใบไม้นะครับ

คือต้องเข้าใจนะว่าบางทีมันรูดเยอะ
มันก็ค่อยข้างจะสึกหรอหน่อยหนึ่งอะ

พอรูดใบไม้แล้วเนี่ยจะสตาร์ทได้ครับ

ดูรอบเครื่องครับ อันนี้รอบเครื่องเดินเบา

ไม่ใช้ใบขับขี่อะ อ่าไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่า

ลองสตาร์ทแบบไม่ใช้ใบขับขี่

อะเดี๋ยวผมเปิดแฟลชนะ
อันนี้คือรถบรรทุกที่เขามีคู่กรณีกันก่อน

แต่ว่าท่านพลโนตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตร
สอบจากกรมการขนส่งทางบกไม่พบว่าหากไม่มีใบขับขี่แล้ว
เป็นผู้ประกอบการที่ทำขึ้นเองก็เป็นได้
ซึ่งเราก็ไม่รู้ตรงนี้ไงว่ามันตกลงมันยังไงกันแน่
แต่เอาเป็นว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปคุยกับทางกรมการกับกรมการขนส่งทางบกเพิ่มเติมนะฮะ
เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าเออเอาให้ชัดในการที่จะบังคับใช้กฎหมายกลไกต่างว่าเออมันจะเอายังไงตรงนี้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาว่ากรมการขนส่งทางบกกับตำรวจต้องคุยกันให้ชัดนะ
ทีนี้เรื่องของหนังสือคำสั่งไปดูหนังสือนี้คุณผู้ชมครับ
เป็นหนังสือบันทึกข้อความของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยค่ะ
เรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับรถโดยสารสาธารณะ
ลงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื้อหาคำสั่งเป็นแบบนี้นะคะ
เนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้รับข้อร้องเรียน
ของผู้ประกอบการรถตู้สาธารณะ
เกี่ยวกับการยึดใบอนุญาตขับขี่
ของผู้ขับขี่รถตู้โดยสารสาธารณะอยู่
ซึ่งตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ วรรคหนึ่ง
ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าพนักงานจราจร
สามารถใช้ดุลยพินิษฐ์พิจารณาได้ว่า
จะเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ไว้หรือไม่
สำหรับกรณีรถโดยสารสาธารณะ
ที่ต้องใช้ใบอนุญาตขับขี่
วบคู่กับระบบบันทึกข้อมูลการเดินทาง
ให้ออกใบสั่งโดยไม่ยึดใบอนุญาตขับขี่
เพราะมีระบบการควบคุมของทางราชการอยู่แล้ว
และให้ผู้บังคับบัญชาประชุมชี้แจง
ทำความเข้าใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาในทุกระดับชั้น
ให้เกิดความเข้าใจและปฏิบัติในแนวทาง
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เคยสั่งการไว้

หนังสือนี้เนี่ยลงนามโดยพลตำรวจเอกเดชนรงค์สุทธิชันบัญชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นนะคะ
ซึ่งออกมาเมื่อ เก้า มิถุนายน สอง ห้าหกศูนย์ โอ้โห ปีหนึ่งแล้ว ปีที่แล้ว ใช่ ค่ะ

แต่ตำรวจบางที่ยังบอกว่ายังไม่ได้รับหนังสือ
หรือว่ายังตีความว่าในมุมว่าเออยังไงก็ทำเหมือนรถทั่วไปนี่แหละ

แต่ว่าท่านผู้ชมที่ส่งข้อความเข้ามาท่านก็บอกถูกว่า
จุดเริ่มต้นถ้าไม่ผิดกฎจราจรไม่ผิดกฎหมายมันก็ไม่มีปัญหานี้

แต่เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ายังไงมันก็ต้องมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น
ดังนั้นต้องมีข้อสรุปให้เขาว่าตกลงจะยังไง